คุณผู้ชมคะขับรถขับราจำเอาไว้เลยนะคะ

คุณต้องวิ่งซ้ายเพราะคุณเป็นรถใหญ่แล้วคุณใช้ความเร็วไม่ได้

เร่งเครื่องแซงกระบะเพื่อจะออกไปเลนขวาสุด
แล้วมันมีมอเตอร์ไซค์ของเด็กนักเรียนเขาขี่ตามกันมาสามคัน
เบียดรถมอเตอร์ไซค์ที่เด็กนักเรียนขี่ตามกันมา
เสียชีวิตหนึ่งเจ็บสาหัสอีกหนึ่งค่ะ

เห็นไหมคะมีเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาเนี่ยแล้วก็เป็นจังหวะที่รถพ่วงเนี่ยเขาเร่งเครื่องเพื่อจะแซงออกขวา
จังหวะนั้นมันไปเบียดรถมอเตอร์ไซค์พอดีค่ะล้มลงไปแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะที่ดอนหัวล่อค่ะเย็นเมื่อวานนี้ห้าโมงครึ่ง
ตำรวจสภดอนหัวล่อได้รับแจ้งนะคะก็รีบลงพื้นที่พร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลชนบุรี
แล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรมนะคะ ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบร่างของผู้เสียชีวิต
ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยค่ะอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองเป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนเพชรพิทยาคมนะคะ
สภาพน้องคืออยู่ใต้ล้อรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะ เป็นรถพ่วงฮีโน่สีขาวทะเบียน แปดห้า ห้าสามห้าสี่ ชลบุรีนะคะ
คือล้อรถพ่วงเหยียบร่างน้องเข้าไปเต็มน้องนี่คือกระดูกหักแหลกเละเกือบทั้งร่างเลย
ใกล้กันมีผู้บาดเจ็บเป็นเด็กนักเรียนชายเหมือนกันขี่มาด้วยกันนั่นแหละค่ะสองคน
คนนี้อายุสิบสามปีอยู่มสามโรงเรียนเดียวกันนะคะมีบาดแผลชะกันที่สะโพกแล้วก็ที่ขาเป็นรอยฉีกขาดอาการสาหัสเลยค่ะ
แล้วก็มีกระบะคู่กรณีอีกคันมีรอยเฉียวชนเสียหายอยู่ด้วย
กู้ภัยก็รีบประถมพยาบาลน้องที่บาดเจ็บสาหัสแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่าน้องไม่รอดนะคะ น้องบาดเจ็บสาหัสในที่เกิดเหตุ แต่พอไปถึงโรงพยาบาลน้องเสียชีวิตค่ะ
เท่ากับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เสียชีวิตไปเลยสองศพนะคะ นายบรรจงสมบูรณ์ค่ะ คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อวัย สี่สิบเอ็ด ปี เขาเล่าแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาขับรถลงทางด่วน แล้วก็มีกระบะขับออกจากวัดชากสมอ เขาก็เลยแซง
เขาบอกเขามองทางขวาแล้วจริงมันไม่มีรถตามมาก็เลยหักแล้วแซงออกไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเด็กๆเนี่ยขับขี่มายังไงเห็นอีกทีก็คือเบรกไม่ทันแล้วรถล้มแล้ว
แล้วร่างคนเนี่ยเคราะห์ร้ายนะคะบางคนโชคดีรถล้มเนี่ยร่างกระเด็นออกไปนอกตัวรถ
แต่น้องสองคนนี้รถล้มร่างกระเด็นเข้ามาใต้ท้องรถก็เลยถูกล้อรถบรรทุกทับเข้าอย่างจังค่ะ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็นำตัวนายบรรจงศักดิ์คนนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ส่วนคำให้การของนายบรรจงศักดิ์ที่อ้างบอกว่าขับออกมาแล้วมีรถกระบะออกมากระทันหัน
เขาก็เลยจะแซงมองขวาแล้วจริงแล้วไม่เห็นรถแต่ก็ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ขี่มาตอนไหน
พอเห็นก็เบรกไม่ทันแล้วแล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดขึ้น
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวผมขอตรวจกล้องวงจรปิดก่อนว่ามันเป็นจริงอย่างที่คุณเล่าไหม
คุณขับรถโดยประมาทจริงคุณมองจริงหรือเปล่าอะไรยังไง
แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของการทำสำนวนคดีนะคะ
แต่ก็จริงอยากจะเตือนทุกฝ่ายที่ใช้รถใช้ถนนเลยนะคะ
น้องขี่มอเตอร์ไซค์วัยรุ่นอยากให้สวมหมวกกันน็อกด้วยหนึ่งนะ
แล้วก็สองถ้าเห็นรถใหญ่อย่าเข้าไปใกล้เขาอย่าใช้ความเร็วมากเกินไป
เราไม่อยากอ่านข่าวอะไรแบบนี้มันเป็นความสูญเสียสำหรับวัยที่มันยังไม่ถึงวัยอันควรนะคะ
ต่างคนต่างระมัดระวังกันนะคะ